เพราะว่าธนาคารของญี่ปุ่นธนาคารโตเกียวของญี่ปุ่นเนี่ย
เขามีการนำหุ่นยนต์อัจฉริยะที่พูดได้ถึงสามภาษา
มาใช้เพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่สนามบินนาริตะของญี่ปุ่น

นี่แหละครับหุ่นยนต์ที่มีความทันสมัยนะ
ซึ่งเป็นชมหน้าของเจ้านาโอ
หุ่นยนต์อัจฉริยะที่ธนาคารโตเกียวแห่งประเทศญี่ปุ่น
นำมาติดตั้งที่หน้าธนาคารสาขาสนามบินนาริตะ
เพื่อเป็นการต้อนรับและให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่ต้องการข้อมูลทางการเงินโดยเฉพาะนะครับ
หุ่นยนต์นาโอนอกจากจะมีหน้าตาน่ารักแบบนี้แล้ว

แล้วก็ยังสามารถให้ข้อมูลทางการเงินได้ถึง สาม ภาษา
คือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นภาษาจีน
ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนักท่องเที่ยว
เพิ่งจะเดินทางมาถึงสนามบินนาริตะ
และต้องการทราบเรทของการแลกเงินหรือว่าต้องการแลกเงินเย็น
และในอนาคตนะครับเจ้านาโอนี้จะต้องไปให้การต้อนรับ
ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ญี่ปุ่นนั้นเป็นเจ้าภาพนะครับ
สำหรับนาโอถือว่าเป็นหุ่นยนต์ฮิวมานอย
ตัวแรกของหุ่นยนต์นะฮะตัวแรกซึ่งเป็นหุ่นยนต์ของบริษัท
ก่อนที่บริษัทดังกล่าวจะถูกซื้อกิจการโดยบริษัทในญี่ปุ่น
และถูกนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยฮิวมานอยโรบอตคือหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาจากโครงสร้างของมนุษย์
สามารถยืนได้สองขา และก็สามารถที่จะสื่อสารกับมนุษย์ได้จริงๆด้วยนะครับ